ส่วนคืนนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะคะกลางปีนี้ค่ะที่ชัยภูมิมีข่าวนี้ที่เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้แน่นอน
พระบิดาโจเซฟที่ให้ลูกศิษย์กินปัสสาวะดื่มอะไรอุจจาระอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ ก็บอกว่ารักษาโรคได้แล้วก็จะได้ขึ้นสวรรค์เดี๋ยวติดตามเรื่องนี้จะเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ

กอด
และอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิ
เข้าตรวจสอบภายในป่ากลางทุ่งนาบ้านกุดแคน
หมู่สองตำบลดงกลางอำเภอดอนสารจังหวัดชัยภูมิ
หลังมีชายวัยเจ็ดสิบห้าปีผมยาวไม่สวมเสื้อ
และไม่อาบน้ำมานานกว่าเก้าเดือน
เปิดสำนักอ้างตัวว่าเป็นพระเมตรยะ

ซึ่งเป็นพระบิดาของทุกศาสนา
สามารถรักษาอาการป่วยได้ทุกโรค
และมีลูกศิษย์ที่มีความเชื่อในแบบเดียวกัน
อยู่ในสำนักสงฆ์เป็นจำนวนมาก

จะให้ลูกศิษย์กินปัสสาวะอุจจาระเสมหะและขี้ไข่
อ้างว่าถ้ากินแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์
และรักษาโรคได้ทุกชนิด
ชาวบ้านร้องเรียนกับหมอปลาว่า
ญาติเข้าไปรักษาในสำนักแห่งนี้
แต่กลับหายตัวไปอย่างลึกลับ

เมื่อไปเจอศพมนุษย์ซุกซ่อนอยู่ในสำนักถึงสิบเอ็ดศพ
ซึ่งเป็นศพบรรดาลูกศิษย์ของพระบิดา
โดยอ้างว่ารอให้ร่างขึ้นสวรรค์

ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบหก ไร่
พร้อมรื้อถอนที่พักสิ่งปลูกสร้างต่างๆกว่า ยี่สิบ หลัง
บางคนสร้างอาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่า ยี่สิบ ปี

ประกอบด้วยวัวควาย

ไก่ไข่ เป็ดเทศ
สุนัขแมวอีกัวน่า

เหล่าลูกศิษย์ของพระบิดาออกจากพื้นที่ไปทันที

จะถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด

คือการพบโรงครัวทำอาหาร

ทำเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกปลาร้าบองแบงดา

ที่ส่งขายเกือบทั่วภาคอีสาน

พร้อมแจ้งข้อหาบุกรุกที่ป่าสาธารณะ
และข้อหาอื่นๆรวมแปดข้อหา
ก่อนคุมตัวส่งสารจังหวัดภูเขียว

ไปตั้งสำนักใหม่ที่ไร่อยู่เย็นเป็นสุข

อ้างว่าเป็นที่พักอาศัยชั่วคราว

แต่ไม่ใช่การตั้งสำนักใหม่

แต่พระบิดาก็ส่งทนายความส่วนตัว
แจ้งจับผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิ
ข้อหาบุกลุกเคหสถาน
ซึ่งผู้ว่าก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คว่า
ถือเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตราชการ
สุดท้ายคงต้องจับตาดูว่า
คดีพระบิดาโจเซฟบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร